คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะคะ
ที่มีผู้ชายชาวเมียนมาค่ะเป็นคนงานตัดไม้รวก
ที่ถูกพบเป็นศพนะคะแล้วก็ถูกเพื่อนร่วมชาตินี่แหละค่ะ
ฆ่าปาดคอก็ตำรวจพยายามไล่ตามหา
ไม่แน่ใจว่าหนีกลับไปออกทางพื้นที่ทางธรรมชาติ
ออกประเทศเพื่อนบ้านไปหรือยังแต่เบื้องต้นเนี่ยค่ะ
ตำรวจบอกว่าได้เบาะแสของคนก่อเหตุแล้วนะคะ น่าจะยังอยู่ในพื้นที่ฝั่งไทยค่ะ ครับ
ก็เตรียมที่จะมีการดำเนินคดีนะคะวันนี้เราให้คุณคารินกมุตโยธิน
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะอยู่ในไร่ข้าวโพดนะคะ
ในพื้นที่อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีตรงนี้นะคะ
รอบเนี่ยเป็นป่าเป็นไร่ข้าวโพดติดกับเทือกเขาตะนาวศรี
ชายแดนไทยเมียนมาค่ะ ที่เกิดเหตุค่ะเป็นกระท่อมนี่นะคะ ครับ
กระท่อมไม้ยกสูงเหมือนกับสร้างไว้ชั่วคราวอยู่ในไร่ข้าวโพดนะคะ
ไม่มีฝาผนังนะคะก็ทำด้วยไม้ไผ่แบบนี้
ประมาณสักเนี่ยเมตรกว่า นี่คือจุดที่พบศพนะคะ
แผลลึกเลยถูกปาดคอนะคะคอเกือบขาดนะคะ
ก็ทำงานให้กับในโล้น ไม่ทราบนามสกุลนะคะเป็นนายจ้างชาวไทยนี่แหละ
เมื่อยี่สิบกันยายนที่ผ่านมาช่วงเย็นหลังเลิกงานตัวผู้ตายกับเพื่อนแรงงานต่างด้าวอีกสองคน
ไปนั่งล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่ที่เพิงพักตรงนี้ค่ะ
ตำรวจสันนิษฐานว่าอาจจะกินเหล้าด้วยกัน
พอเมาผูดจาไม่เข้าหูกันก็เลยทะเลาะกัน
เพื่อนเนี่ยเอามีดปาดคอแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้แล้วก็หนีไป
ก็น่าจะเป็นชาวเมียนมาเหมือนกันนะคะครับคุณคารินนำรูปผู้ตายไปให้เจ้าของร้านขายของชำ
อยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุดูค่ะ ร้านตรงนี้เนี่ยอยู่ห่างไปสักประมาณสามร้อยสี่ร้อยเมตร
ร้านนี้นะคะ เจ้าของร้านบอกว่ากลุ่มผู้ตายก็มาซื้อของที่ร้านบ่อย
วันเกิดเหตุประมาณหกโมงเย็นวันนั้นน่ะฝนตกกลุ่มผู้ตายมาซื้อของค่ะ
ก็มาซื้อน้ำมันเบนซินสำหรับเติมรถจักรยานยนต์สองขวด
ซื้อเกลือห้าถุงกาแฟสำเร็จรูปห้าซองผงปรุงรสและเหล้าขาวสองขวดค่ะ
ก็เนี่ยนะคะ ก็เขาพูดภาษาไทยกันไม่ได้ ก็ให้ส่งเครื่องคิดเลขให้ดูว่าราคาเท่าไหร่ ครับ
เจ้าของร้านบอกแบบนี้ก็ไม่ได้มีท่าทีว่าทะเลาะกันไม่ถูกกันหรืออะไรนะ
ก็ดูเหมือนเป็นเพื่อนกันอะก็มาซื้อของจากที่ร้านนะคะ
เจ้าของร้านขายของตรงนี้บอกว่าเพิ่งรู้เรื่องจากกู้ภัยเมื่อวาน
ว่าหนึ่งในนั้นที่เพิ่งมาซื้อของที่ร้านถูกฆ่าปาดคอ
เขาอยู่กันกี่คนแต่ว่าวันนั้นที่มาซื้อมีแค่สามคน น่าจะช่วงเย็นๆนะคะ มาซื้อตอนกี่โมงครับ ซื้อเป็นเหล้าสีหรือเหล้าขาว อืมเป็นมันซื้ออะไร เขาใช่ค่ะมาซื้อกับกับเรานี่แหละเพราะว่าเขาพูดภาษาไทยไม่ได้แต่จะมีคนนึงก็พอพูดได้นะแต่อีกสองคนที่พูดไม่ได้ เขามาซื้อกับพี่เลยปะ ก็คือจะพูดไม่ชัดเหมือน
เป็นต่างด้าวเป็น ก็คงจะประมาณนั้นนะคะ
ตอนที่มาซื้อลักษณะก็พูดคุยกันปกติไม่ได้ดูเหมือนว่าจะมีทะเลาะกันอะไรอย่างนี้
ก็ประมาณนั้นนะคะเพราะว่าเขามาเขาก็ไม่ได้คุยเนอะ
อีกอย่างเราก็พอดีเราก็มีลูกค้าเยอะอย่างนี้

ทีมข่าวก็ถามไปที่ตำรวจนะคะตำรวจสภ.ไซโยกค่ะ
ตำรวจบอกว่าก็ได้เรียกตัวในจ้างมาสอบปากคำแล้วนะคะ
ที่บอกว่าชื่อในโล้นไม่รู้นามสกุลนะคะ ไป
ไปมามาเหมือนกับในล้นเองก็เป็นชาวเมียนมานะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาว่าจ้างแรงงานผิดกฎหมายลักลอบตัดไม้ผิดกฎหมาย
ตอนนี้เนี่ยตัวนายจ้างเองก็อยู่ระหว่างการ

ที่พบศพอะนะคะ ก็มีการตรวจสอบนะคะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีการลักลอบตัดไม้ผิดกฎหมายด้วย
เรื่องนี้นายอำเภอไซโยกลงพื้นที่ไป
แล้วก็มีการประสานขยายผลเพิ่ม
เกี่ยวกับการลักลอบตัดไม้ผิดกฎหมายในพื้นที่ป่าสงวนค่ะ
จับจับได้คือชื่อในโล้นสัญชาติ สัญชาติพม่า
แล้วน่าจะตัดมานานก็พอตัดที่นี่ก็จะไปตัดที่อื่นอะไรอย่างนี้
ทีนี้ค่ะเรื่องของการนำตัวผู้
ต้องหากลับมาดำเนินคดีเนี่ยนะคะในอำเภอไซโยกบอกว่า
คือมันมีประเด็นเรื่องของการคัดกรองโรคเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
โดยเฉพาะที่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะก็เลยต้องประสานกับทางสาธารณสุขจังหวัด
มาดำเนินการด้วยเพราะว่าฝั่งเมียนมาตอนนี้โควิดสิบเก้านี่หนักเลยนะคะ
แล้วก็ปิดชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีทุกช่องทางอยู่ด้วยอะค่ะ ครับ
แต่ว่าช่วงเย็นที่ผ่านมาจับได้แล้วนะฮะ ค่ะ
ก่อนจะออกไปชายแดนพอดีครับท่านผู้ชมครับผู้ต้องหาสองคนนี้นะครับ
ตำรวจชุดสืบสวนแล้วก็ทหารด้วยนะฮะชุดรัตระเวนกับต่อชดนะครับ
สองคนนี้ฮะนี่ฮะท่านผู้ชมครับผู้ต้องหาสองคนนี้
คนหนึ่งนะครับชื่อนายพอเวยอายุสามสิบเจ็ด
อีกคนนึงชื่อนายชเวทูอายุยี่สิบสองนะครับ
เป็นชาวเมียนมานะหลังจากมีชาวบ้านแจ้งเบาะแสว่าเจอเนี่ย
สองคนนี้ลักษณะเหมือนกับเตรียมจะหนีเข้าไปข้ามแดนไปยังเมียนมา
โดยใช้ช่องทางธรรมชาติแล้วเสื้อผ้านี่มีรอยคราบเลือดอยู่เลยอะ
นะครับทั้งสองคนก็ถูกนำไปตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิดสิบเก้าก่อนนะฮะ
อืมแล้วก็มาสอบปากคำนี่ฮะ มีมีดนี่ มีดเล่มนี้

กระบอกไม้ไผ่ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย

เอาไว้เป็นที่สำหรับเก็บมีด

ก็มีคราบเลือดติดอยู่นะครับ
ทั้งคู่ยอมรับสารภาพนะครับ
ว่าก่อเหตุเพื่อนร่วมชาติเนี่ย
ฆ่าเพื่อนร่วมชาติจนเสียชีวิตจริง

เอาไว้เก็บมีดอิโต้นะครับ
หลังจากสอบปากคำเรียบร้อยนะครับ

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ

นั่งกันอยู่สามคนแบบนี้เขาบอกนะครับ

เพราะว่าผู้ตายเขาไม่มีสิทธิ์ชี้แจงแล้วนะ

ผู้ตายเนี่ยมาแย่งเงินที่นายพอเวย

หลังจากได้ค่าจ้างตัดไม้ไผ่มา

นายพอเวยบอกไม่พอใจนี่ฮะ
พอถูกชกก็ไม่พอใจนะครับ
ก็มีการต่อสู้กันแล้วเอามีดเนี่ย

ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตร

ตอนนี้ก็สำนึกผิดแล้ว

ที่ที่เนี่ย

เพราะว่า อ๋อเมาครับเมาแล้วก็มาแย่งไป
เป็นคำรับสารภาพกล่าวอ้างของผู้ต้องหา

ก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะครับ
อีกหนึ่งข้อหาคือพาอาวุธมีด

ส่วนศพของผู้ตายเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องชนะสูตรเพิ่มเติมอย่างละเอียดก่อนนะครับ
ว่าจะมีร่องรอยอย่างอื่นหรือไม่นะฮะ
แล้วก็จะให้ญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนากันต่อนะครับ